รายเดอร์ท่านนี้ขอช่วยมาเราต้องช่วยค่ะคือเขาไปถูกชนแล้ว
เพราะฉะนั้นขอความช่วยเหลือถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้แล้วท่านเนี่ยขับอยู่ตรงนั้นพอดี
วันเวลาสถานที่เดี๋ยวบอกดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ
โอ้ย อืม People. Yeah. People. The the เฮ้ยชนแล้วไปเลยเหรอ?
เลยเล่นเครื่องหนีด้วยเอาดูอีกทีก็ได้ไม่เชื่อเนี่ย
อืม เป็นคล้ายๆ Fortuner ไหมพี่ ไม่ไม่ชัดว่ะ เออ โอ้ เนี่ย
ขนาดว่ารูปภัณฑ์สันธานของรถยังไม่ชัดเลย ทะเบียน ไม่ต้อง ช่วยเหลือ ไม่ต้อง พูดถึงโอ้แต่ชื่นชม นะ ชื่นชมคันอื่นๆที่อยู่บริเวณนั้น น่ะ เออ
รีบมาช่วยกันใหญ่เลย ใช่ใช่ค่ะเนี่ยค่ะมาช่วยเหลือนะคะน่ารักมากนะคะ
เขาบอกว่าเขาเห็นนะว่าเป็นรถอเนกประสงค์สีขาวคล้ายกับ
ล้มแล้วก็เร่งเครื่องหนีนะคะทีนี้รายเดอร์คนที่เจ็บแล้วก็เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ส่งคลิปนี้ไปให้เพจสายไหมต้องรอดบอกว่าช่วยโพสต์หน่อย
แล้วก็เพจก็ช่วยโพสต์นะเขาบอกว่าเขาเป็นรายเดอร์ที่ถูกชนแล้วหนี
ขึ้นสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเวลาประมาณเกือบเที่ยง
ก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีบนถนนสาธรเหนือ
ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเซ็นหลุยก่อนถึงสถานทูตเมียนมาสักประมาณร้อยเมตร
ถ้าใครมีกล้องหน้ารถที่เห็นป้ายทะเบียนคันที่ชนชัด
ขอให้ช่วยหน่อยแจ้งไปที่เพจสายใหม่ต้องรอด
เบื้องต้นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่ขี่แล้วก็เป็นรายเดอร์ผู้เสียหายเนี่ย
บอกว่าไปแจ้งความไปแล้วอยากให้คนที่ชนเนี่ยกลับมารับผิดชอบหน่อยนะคะ
หรือใครมีคลิปเพิ่มเติมแจ้งมาที่เราก็ได้